ส่วนข่าวนี้ค่ะข่าวล่ามาแรงจากกองละครเรื่องแก๊งป่วนสืบข่าว

ซึ่งได้น้องแป้งสรรชัดมาเป็นนางเอกลูกสาวพี่เอชายา
ข่าวเมาส์มาแรงมากว่าน้องแป้งเนี่ย
มีผู้ชายตามไปคุมถึงกองถ่าย
พอเราไปสืบดีหนุ่มคนที่ว่าไม่ใช่ใครที่ไหนพี่แจ๊คจ๋า
พิธีกรรายการเกมรับจำนำพ่อเอชายานี่แหละค่ะ

ใช่ตอนแรกเราก็นึกว่าน้องแป้งจะมีหนุ่มรู้ใจคนใหม่ซะแล้วหรือเปล่า
และอากาศร้อนแบบนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะ
ชีวิตชาวกองถ่ายโอ้โหมันก็ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่
อุณหภูมิที่ว่าระอุแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งร้อนตับแตกเข้าไปกว่าเดิม
และอุปกรณ์การถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นการจัดแสงที่เพิ่มความร้อนเข้าไปอีก
หลายคนบ่นเหนื่อยบ่นร้อน แข่งเวลาด้วยช่วงนี้โอ้โห
ใช่ค่ะพ่อเอทำไงล่ะเหมาเลยจ้ะเหมารถไอศครีม
เลี้ยงชาวกองถ่ายคลายความร้อนกันไปเลยเลิศมาก
บรรดาเอ็กซ่าที่มาร่วมถ่ายทำบอกเลยว่าคุ้มแล้ว
ได้เจอทั้งพี่เอชายาทั้งลูกสาวคนสวยน้องแป้ง
ได้ถ่ายรูปกับลิเกคนดังคุ้มสุด
ไม่รับค่าตัวก็ได้ยังคุ้มเลย

ที่บอกว่าห่วงลูกสาวจนต้องตามมาเฝ้าเนี่ยมันยังไงมันจริงไหมจ๊ะพ่อจ๋า อย่าเรียกว่าเฝ้าเดี๋ยวลูก
ไม่ออกเดี๋ยวลูกขายไม่ออก ถ่ายละครด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อไม่มีฉากคุณพ่อก็จะไม่มานั่งเฝ้า วันนี้น่ารักมาก แต่บอกพ่อพ่อกลับไปเหอะมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ อ่าน่ารักมากนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนเรื่องบ้านใหม่ที่เราเคยนำเสนอคุณผู้ชม
ไปว่าน้องแป้งเนี่ยเข้าไปอยู่แล้วมันปัง
โดยเฉพาะเรื่องงานย้ายเข้าไปอยู่ปุ๊บ
คิวงานแน่นเลยอยู่บ้านนี่แทบไม่ได้อยู่แล้วนะ
พ่อเอเขาก็ขอคอนเฟิร์มเรื่องนี้ว่าจริงตามที่น้องแป้งเคยให้สัมภาษณ์ไว้เลย
เพราะว่าตอนนี้คนเป็นพ่อยังต้องรอคิวนางเอกลิเกคนนี้เลยค่ะ
อยากรับงานลิเกใจจะขาดแล้วจ้า เธอเธอเคลียร์มาให้ฉันบ้างนะ งานลิเกฉันรับไม่ได้เลย
นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ คุณนิกเนาะแล้วก็หลายๆคนเลยนะครับหลายๆฝ่ายเลยที่ให้โอกาสกับ เด็กตาดำๆ ค่ะอืม
ที่เขาต้องหากินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ฝากด้วยนะครับละครสนุก อะไรอย่างงี้
ริงๆ โอ้ยเจ้านายเรารักตายแล้วตอนนี้ ต้องรอติดตามนะ ผลงานของน้องแป้งแก๊งป่วนสืบข่าวทางไทยรัฐทีวีเร็วๆนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง แล้วเดี๋ยวนะ คุณพ่อเข้าไปกองบ่อยๆ